ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีค่ะ เอาละครับก็แน่นอนที่สุดนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
เวลาสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
เปิดมาทางช่องไทยรัฐทีวี

คือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิต
เป็นรายการที่พร้อมจะมอบเงินทุนนะครับ
เอาไปสู้ชีวิตให้กับทุกท่าน

หนึ่งล้านบาทครับ

ตรงนี้มาทำหน้าที่ร้องเพลง

ก็มีมากมายสลับสับเปลี่ยนกันไป
บางคนก็ได้แบบว่าเต็มเป้าที่อยากจะได้
นะครับมาแล้วมาทำให้เราได้เสียงหัวร่อ
ทำให้เราเสียน้ำตาก็มีกันไปหลายคนทีเดียว
มาสร้างความเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจให้กับชีวิต
ในการที่เราจะสู้ชีวิตต่อไปเนี่ย

ค่ะนะครับวันนี้ก็เช่นกันค่ะคุณป่าค่ะ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีปัญหาสุขภาพ

นามสกุลอินทจักรอายุหกสิบสองปีค่ะ
อาชีพขายพวงมาลัยอยู่ถนนสายอุตรดิตถ์ศรีสัชนาลัยค่ะ

แล้วก็กลายมาเป็นโรคห้าวช้าง
หมอบอกว่าปากมดลูกเป็นมะเร็งใช่ไหม

ป้าเป็นโรค

มันปวดแล้วก็มันแดงแล้วก็มันเป็นไข้นะ
ไข้นี่ไข้จนอู้สุดๆเลยไข้น่ะ
มันโตขึ้นทุกวันนะเมื่อก่อนมันไม่โต

มันแข็งแข็งแล้วก็ยิกก็ไม่เจ็บเกาก็ไม่

พออยู่มาจากขาบวมอยู่มาอีกได้ไม่เท่าไรป้าก็ปวดขา
หมอก็ไปเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์ออกมา

แล้วก็ป้าจะต้องมานอนโรงพยาบาลนะ
เลาะไอ้กระดูกที่มันผูออก
พอผ่าตัดเลาะกระดูกที่ผู้ออก
จนทุกวันนี้ก็ไม่ปวดนะคะเนี่ยไม่ปวดอะ

แล้วก็ขาก็นักนักมากเลย
ปล่อยไม้ไม่ได้นะปล่อยไม้ก็จะล้ม
ป้าอยู่กับโรคเท้าช้างมานี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่ปีสี่เจ็ด
บางครั้งกำลังคิดโอ้กูมันมาเป็นอย่างนี้นะ
วันไหนถ้าขายของไม่ดียิ่งคิดมาก
คิดอยากกินยาตายมั้ง
ทุกวันนี้ป้าก็มีภาระเลี้ยงพ่อเลี้ยงหลาน

หลานก็เก้าขวบแล้วค่ะอยู่ปสอง
พ่อแม่หลานก็ออกเสร็จก็มาทิ้งไว้ให้ป้าแล้วเขาก็ไป

อยากให้หลานเรียนหนังสือสูง
เพราะว่าเราก็จนนะให้มีความรู้ติดตัวไว้ใช่ไหม
ครูเขาบอกว่าเรียนเก่งมาก
เออหลานเรียนเก่งก็ดีใจ
อยากให้หลานเรียนสูงโตขึ้นก็อาจจะ เป็นครูได้มั่ง
หนูสงสารเพราะขายายใหญ่หนูก็เลยสงสาร
เดินก็ลำบาก หนูอยากขอบคุณยายที่เลี้ยงหนูจนมาถึงตอนนี้

เพราะว่าถึงป้าจะทรมานก็โรคเท้าช่างก็ช่างมัน
อยู่ดูหลานให้มันโตไปเลี้ยงหลานให้โต
อยู่ดูพ่อไม่รู้ว่า พ่อกับป้าใครจะตายก่อนใคร

เท่านั้นแหละเคยอดมื้อกินมื้อ
เวลาอดก็มีนิดๆหน่อยๆก็กินรองท้องไป
เพราะความจนเพราะความทำงานไม่ได้เนอะ
มันก็แย่มันก็ทนทนไปก็ทนอยู่

ทุกวันนี้นะป้าคิดซะว่า ใช้กรรมอยู่ใช้กรรมไป
มันนักมันปวดนะ
อีช่วงก่อนผ่าตัดนี่มีอยู่แปดสิบโลทั้งหมดเนี่ยทั้งตัวเนี่ย
เดี๋ยวนี้ร้อยโลแล้วอะ
เขาบอกว่าป้าถ้าจะให้หายนะต้องขันสน็อตนะ
ค่าใช้จ่ายถ้าหายยุบจริงๆก็ประมาณ
หมื่นเราไม่มีปัญญาแล้วเราก็ปล่อยมันไปอย่างนี้ช่างมันเถอะ
เพราะหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะ
ว่าโรคเท้าช้างเนี่ยมันอาการมันเป็นยังไง
มาพบกับเธอเลยนะครับคุณป้ายายีนักสู้เท้าช้างครับ

สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับนะครับคุณยาหยีนะครับนักสู้เท้าช้างสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
จากเดินมาจากข้างล่างมาแค่ตรงนี้ เป็นไงครับเหนื่อยไหมฮะ
เหนื่อยแต่มันเหนื่อยไม่มากค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเดินไกลแล้วเหนื่อยค่ะ ยังไม่มากนะ
แค่นี้ก็ลำบากแล้วปกติ วันหนึ่งจะต้องเดินขนาดไหนครับคุณยายี
เดินทั้งวันเลยค่ะป้าจะตื่นตั้งแต่ตีห้าตื่นมาป้าก็รีดผ้านักเรียนก่อน

ให้หลานค่ะแล้วป้าก็เสียบข้าวเสียบข้าวเสร็จก็แต่งตัวให้หลาน
แต่งตัวให้หลานเสร็จป้าก็ทำกับข้าวแล้วก็ป้าไปส่งหลานแล้วป้าก็ไปขายของเนี่ยป้าก็เตรียมไปเลยนะ
บางครั้งป้าก็ไม่ได้กินข้าวตอนเช้านะ ป้าก็ว่าเออเดี๋ยวสายสายใครผ่านมาผ่านไปแล้วก็จะฝากเขาซื้อนะ
กับข้าวป้าก็ให้หลานกินไปโรงเรียนก่อน
ชีวิตในวันหนึ่งนี่ดูแล้วนี่เดินเยอะมาก
วุ่นวายอยู่ เดินเดินทั้งวันเลยค่ะ ครับ
คุณป้าคะคุณป้าต้องดูแลกี่คน
คนค่ะมีหลานแล้วก็พ่อป้า

มีหลานแล้วก็น้ามาเป็นเพื่อนค่ะ
ขอต้อนรับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูจากภาพชีวิตของคุณป้าแล้วมาเริ่มจากว่าอาการแรกก็คือ
รู้มาว่าคุณป้าเนี่ยเป็นมะเร็งปากมดลูก

ตอนเป็นที่ไปตรวจเจอเป็นมากี่ปีแล้วครับที่หมอบอก
ตอนนั้นอายุประมาณสามสิบเจ็ดนะไปตรวจ
หมอบอกว่าคุณยายีครับ
พบเนื้อร้ายในปากมดลูกนะ

ต้องตัดต้องตัดทิ้งนะ
ป้าก็ว่า เอาตัดก็ตัดเพราะเราไม่มีแฟนก็ไม่มีลูกแล้วไง

ป้าผมยาวมากเลยตอนนี้มันขึ้นมาแล้วค่ะ
ตอนนั้นให้คีโมสิบห้าปีปีนี้แล้วค่ะ

ตัดแล้วฉายแสงอีกสามสิบวัน
ป้านะ
วันละฝังแร่อีกห้าครั้ง
ทายายอีกหนึ่งครั้ง

ตัดปีสี่สี่พอปีสี่เจ็ดปุ๊บเริ่มปวดขาเอ๊ะเป็นไรเนอะ

หลังจากตัดไปแล้วเริ่มปวดขานี่กี่เดือนนานห่างกัน

ปีถึงเริ่มมีอาการเอฟเฟค

ตอนแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยป้าเริ่มปวดขาก่อนแล้วมีอาการอะไรอีก

พอเป็นไข้หายปุ๊บขามันก็ยังไม่ยุบนะคะ

มันท่อน้ำเหลืองมันอุดตันนะ

แต่หมออีกโรงพยาบาลที่ที่ในกรุงเทพเขาบอกว่า
มีโอกาสหายนะแต่ต้องขันสน็อต
หรือว่าผ่าตัดป้าก็มาผ่าตัดนะคะเนี่ย

ตกข้างล่างนี่เหรอคะ ค่ะผ่าแล้วค่ะเอาเอาเอาเส้นตรงนี้ป้าไปเนี่ยแล้วก็มาเปาะไว้
แล้วผ้าที่พันอยู่เนี่ยปิดอะไรอยู่คะคุณป้า เป็นแผล ปิดแผลค่ะ เป็นแผลและแผลแห้ง เป็นแผลด้วย
เดี๋ยวป้าจะให้ดูค่ะจริงนะป้ารู้งี้ป้าไม่ผ่าก็ดีแล้ว
ให้ช่วยอะไรไหมคะมา ค่ะอึ๊บอึ๊บ ถอดถอดผ้าป้าออก นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่คือแผลแห้ง แผลแห้ง
เป็นตกสะเก็ดแล้ว ครับ มันปีกว่าแล้วผ่าตัด ทำไมต้องพันผ้าไว้อะคะ
กลัวอะไรมันขวนมันขีดมันมันเลือดมันไหลมันจะไม่หยุด แล้วก็อีตรงนี้อีตรงที่เอามาเปาะตรงนี้นะ
นี่ตัดเนื้อป้าตรงนี้ไปเนี่ย
ผมเห็นอย่างนี้เขาคงไม่ต้องถามแล้วมันมีอุปสรรคอะไรเพราะว่า จะเดินจะเหินก็จะไม่ไหวแล้ว

ลูกของ ลูกสาว เขาเอามาทิ้งไว้ให้ ลูกของลูกสาวค่ะ

บางครั้งป้าก็บอกว่าถ้ายายตายเนี่ยให้ไปหาแม่เลยนะ
ไปอยู่กับแม่เลยหมอนก็ตายยายก็ตาย
แล้วจะไปไหนหนูก็กลับไปหาแม่ป่ะไปอยู่กับแม่ไปแม่
ไม่อยู่จะไปกับยาย

ตอนนี้ก็ห่วงว่าระหว่างพ่อหลานเนี่ยเอ๊ะเรา
ถ้าพ่อไปก่อนเราก็ยังเพราะว่าพ่อก็อายุเยอะ
แต่ก็ไม่แน่บางคนอายุน้อยก็อาจจะไปก่อน
คนอายุมากก็ได้ป้าก็คิดอย่างนี้นะ
ก็แล้วแต่เวรตกรรมกันไปอยู่กันไป
ณตอนนี้เลยถ้ามีสตังค์มันรักษาหายไหมคะ
หายเนี่ยขันสนอดมันหายแต่ว่าตอนมีสตังค์ป้าก็ไม่ไปขัน
เพราะว่าถ้ามัวจะไปรักษาแล้วก็พ่อป้าหลานป้าจะอยู่ยังไง
รักษานี่ก็ต้องห้าหมื่นนะคะน่ะ
หมอเคยบอกป้านะถ้าขันได้ยุบ
ถ้าเราเดินไปเดินมามันก็จะลงมาเหมือนเดิมอีกค่ะ
ยุบไปก็มีโอกาสกลับมา บวมอีก กลับมาค่ะ น้องสปายครับ สงสารอะไรคุณยายมั่งครับ ค่ะ สงสารค่ะของยายค่ะ เห็นคุณยายเขาเดินลำ
บากไหม เห็นค่ะ ยายทำอะไรให้มั่งตั้งแต่ เช้าอะทำกับข้าวให้กินค่ะ แล้ว ก็ไป ส่งที่โรงเรียนค่ะ ทำ ข้าว

แล้วถ้าเกิดคุณยายไม่อยู่แล้วเราจะทำยังไงครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม ค่ะ

คุณยายเขาสั่งไว้ว่าถ้าเกิดอยู่ดีปุบปับแล้วคุณยายไม่อยู่
เขาจะให้สปายไปอยู่กับพ่อกับแม่

ไม่ไปแล้วจะอยู่ยังไงลูก

มาขึ้นมาบนนี้มาสปายมา

น้องอายเขา

ถ้ามีพรวิเศษหนึ่งอย่าง

หนูขอให้ขายายหนูหาย

แล้วถ้าโตขึ้นเรียนหนังสือแล้วเนี่ยสปายอยากเป็นอะไรครับ

เป็นสอนนักเรียนค่ะ

อาจจะโตช่วยเหลือตัวเองได้แล้วค่ะ
ป้าก็คิดคิดไว้คิดไว้

ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ป้าก็จะสู้ต่อไปค่ะ
สู้สู้สู้จนกว่าจะ

รายการของเรานะครับมีเงิน

ถ้าทำได้นะครับสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทีนี้ผมจะถามคุณยายีนะครับ
คุณยายว่ารายการของเรามีเงินทุนสูงสุดให้นะครับ
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตหนึ่งล้านบาท
คุณยายีต้องการเงินทุนจากรายการของเรา
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต เท่าไหร่ครับ

คุณยายีจะเอาไปทำอะไรบ้าง?
สี่หมื่นก็จะเอาไว้ไปหาหมอมั่ง
แล้วก็เอาไว้ตอนที่ไม่สบายมั่งค่ะ

ใช้จ่ายในครอบครัวเนี่ยค่ะ คุณป้าจะนั่งร้องหรือคุณป้าจะยืนร้อง
ยืนค่ะ ไหวค่ะ ค่ะ ไหวหรือเปล่า จริงเหรอ
งั้นเดี๋ยวสปายมากับป้าเป๊กมามาไปนั่งพักอยู่ข้างล่างนะลูก
เราจะแข่งกันแล้วนะครับคุณยายีนะครับตอนนี้ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง
ลืมเรื่องราวทั้งหมดไปก่อนตอนนี้อยู่ที่เพลงอย่างเดียวแล้ว
อยู่ที่เนื้อเพลงค่ะต้องร้องให้ถูกต้องจ้ะพร้อมนะครับจ้ะ
ถ้าพร้อมแล้วตอนนี้มาเลยครับอินโทรของเพลงที่หนึ่ง
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทมาได้เลยครับ

พอจะรู้จักเพลงนี้ไหมครับ มันคือเพลงอะไรครับคุณป้า รู้ค่ะ
ปากดินค่ะ เอ๊ะปกติพี่ยายีนี่ไปร้องเพลงอะไรที่ไหนบ้างไหมคะ
หรือว่าก็ชอบร้องอยู่แถวบ้านไหม เปิดวิทยุวิทยุนี่จะทิ้งไม่ได้แล้ว
คือเป็นสิ่งที่ให้ความบันเทิงกับคุณยายี วิทยุ ต้องเปิดเพลงตลอด จ้ะอยู่ในใจ ตลอดเลย
ค่ะเปิดเพลงขอเพลงอะไรอย่างนี้ค่ะ

เหมือนรวบรวมพลัง ลองดู รวบรวม
ลองดูไม่เป็นไรครับร้องได้หรือไม่ได้เพลงนี้ต้องสู้
คุณยายีครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ตัวช่วยครับตกลงว่าใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ค่ะ

ทำไมป้าไม่ใช้ตัวช่วย

มั่นใจเอาไว้ใช้เพลงหลัง

ถึงเวลาต้องยืนสู่ยอดเสาแล้วค่ะ

เอาละครับ มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
ขอให้โชคดีนะคะป้า สู้นะคะ
ดินอุ่นร้อนและเย็นก็
เป็นเพื่อนฉัน ยาม
สักกี่วันถึงมา
ดินนางหวางระทมคืนคมตรมเศร้า
ดินก็เหมือนเช่นเรารักเขาหนักหนา
เขาเป็นเหมือนเจ้าดวงใจ
ดินเรียกเขาขึ้นมามาบอกเขาเถิดดินขา
ข้าคอย อภัยเถิดดิน
ได้แนบซบไอ้กลิ่น ดินนั้นอุ่นไม่น้อย
อุ่นอกเขาอุ่นอกเขาเราก็พลอย
อุ่นจากรักที่ฝังรอยอุ่นน้อย
ประทับใจ
ดินช่วยซับน้ำตาข้าขอลาจาก
ช่วยฝากซากรักเศร้าของเราได้ไหม
ถ้าหากเขาไม่มาเยือน คงได้พบรักใหม่ใหม่
ดินถมร่างฉันไว้ให้จม
เสียงใสมากนะฮะคุณยายีเสียงใสก็ร้องไปแล้ว

ในเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณยายีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ได้ครับ